มาช่วงนี้ไปดูเรื่องของการขอโชค
ขอลาบแม่บรรยากาศคึกคักเหลือเกิน

ครศรีธรรมราชโอ้โหคึกคักเป็นพิเศษจริงๆนักร้องพิธีกรสาวชื่อดังคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนี่เขาไปด้วยนะ ไปแก้บนไอ้ไข่ด้วยนะคะแล้วก็จ้างหนังตะลุงเนี่ยมาแสดงด้วย อ่า
แล้วก็ชวนคณะตลกค่ะนำโดยสามีของคุณตั๊กเองนะคะ
คือคุณนุ้ยเชิญยิ้มไปแสดงโอ้โหสนุกสนานมาก
บรรยากาศเนี่ยไปร้องเพลงไปแก้บนกันเนี่ยนะคะ คุณตั๊กสิริพรอยู่ย่อบอกว่า
มาแก้บนเนี่ยเพราะว่าเพลงดึงดันที่ร้อง feature featuring นะคะ
กับโอมวงค็อกเทลนี่นะคะมียอดวิวทะลุร้อยล้านวิวเลย
นะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกเฉียด สองร้อย ล้านวิวแล้วนะคะ
เธอปลื้มใจมากดีใจมากนะคะ ที่แฟนๆให้การต้อนรับเกินความคาดหวังละค่ะครับ
ครับส่วนที่วัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐีที่ตั้งอยู่ในศาลาแปดเหลี่ยมแห่งนี้แหละครับ
ทางวัดยังวางมาตรการเข้มงวดนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จึงจำกัดจำนวนให้เข้าไปไหว้ได้ครั้งละไม่เกินห้าคนเท่านั้นขณะที่ชาวบ้านก็ขอเลขด้วยการล้วงไข่ในไหสีทอง
พร้อมกับจุดทูปเสียงทายนะครับนำตัวเลขกลับไปหาซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้เห็งเห็งครับ ครับไปต่อที่วัดสนามชัยนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับนักเสียงโชคแวะไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่กันคึกคักเลยตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
นะหวังขอเลขเด็ดช่วงโค้งสุดท้ายโดยเฉพาะเลขปลายประทัดนี่มีคนจุดแล้วก็แขวนเอาไว้ที่บริเวณ ข้อมือเลยเนี่ยของไอ้ไข่เนี่ยฮะแดงๆเนี่ยครับ
ดูเอาละกันนะครับที่ผ่านมานะฮะเลขปลายประทัดเสียงไทยนี้ให้โชคมาแล้วหลายงวดทีเดียวครับแล้วก็มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวเองก็นำเครื่องเส้นไหว้ไป แก้บนกันนะฮะที่บริเวณรูปปั้นของไอ้ไข่นะฮะก็มีเครื่องเส้นไหว้ชุดทหารรูปปั้นไก่ชนต่างๆหนังสติ๊กของเล่นต่างๆนะไปแก้บนกันแล้วก็จุดประทัดเสียงโชคเสียงทายกันกึกก้องทั้งวันทีเดียวเชียวล่ะครับ คุณผู้ชมต่อเนื่องกันอีกสักที่ค่ะไปต่อกันที่วัดศรีนวรัตน์
นะคะอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ยังมีชาวบ้านเนี่ยไปส่องหาเลขเด็ดพร้อมไหว้ขอโชคลาภจากตะเคียนทองสี่พี่น้องนะคะก็คือแม่ศรีสุวรรณแม่ศรีสังวานแม่ปารตีและแม่ศรีสุดาค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยร่างทรงเพิ่งจะเปลี่ยนชุดใหม่ให้กับหุ่นจำลองแม่ตะเคียนด้วยนะแล้วก็มีการไปแต่งหน้าไปทำผมให้ใหม่นี่สดใสใสไหลทีเดียวค่ะ
พร้อมกันนี้ชาวบ้านก็ไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปแกะสลักไอ้ไข่เนื้อไม้ตะเคียนทองรวมทั้งเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วยการล้วงไข่ในไหดินเผาด้วยค่ะโดย เชื่อว่าไอ้ไข่จะให้โชคงวดนี้อย่างแน่นอน ครับ
ไม่ต่างจากที่วัดท่าใหม่อิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีชาวบ้านไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดครับ
รูปปั้นหุ่นขี้พึ่งอริยสงฆ์สิบรูป
ขนาดเท่าองค์จริงแบบนี้แหละฮะ
รวมถึงรูปหล่อไอ้ไข่ลูกแม่อิและกุมารเจ้าขุนทรัพย์
และในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สิ่งที่พลาดไม่ได้ที่นั่นก็คือการล้วงไข่ในบาทยักษ์
เพื่อหาเลขไปเสี่ยงดวงลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดนี้ครับ
และหากจะเพิ่มความมั่นใจก็ต้องไปแวะ
ไหว้ขอพรกุมารเจ้าขุนทรัพย์ที่อยู่ใกล้กันด้วย
ซึ่งกุมารเจ้าขุนทรัพย์นี้นะครับสร้างจากโอ้โหส่วนผสมนะ
นะครับเท่ากระดูกผีตายโหงโอ้โหกับผงดินเจ็ดป่าช้าครับ